แพทย์โรงพยาบาลแม่ใจจังหวัดพยาวเนี่ยถูกผู้ป่วยทำร้าย
ในขณะที่ทำการรักษานะคะก็คือที่นำเสนอข่าวกันไป
ก็คือโดนเตะก้านคอเลยล่ะค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ผู้ป่วยที่ทำร้ายแพทย์ก็ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุนะคะ
ส่วนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ให้กำลังใจแพทย์
วอนสังคมไทยเป็นสังคมที่เอื้ออาทรกันค่ะ
นายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยกรณีแพทย์โรงพยาบาลอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
ถูกทำร้ายขณะตรวจรักษาที่ห้องฉุกเฉินนะคะว่า
กระทรวงสาธารณสุขรู้สึกเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์
ประสบปัญหาจากการให้บริการ
เห็นว่าให้แจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ
โดยการกระทำรุนแรงแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีในสังคมไทย
ถึงแม้ว่าจะมีการพูดจาผิดถูกกันอย่างไรก็ตาม
สังคมไทยควรเป็นสังคมที่เอื้ออาทร
และไม่ควรใช้ความรุนแรงค่ะ
โดยจากการสอบถามไปยังนายแพทย์ทงชัยเมืองคำ

สิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบห้านาที
ผู้ป่วยเข้ามารับรักษาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกค่ะ
แพทย์ก็ซักประวัติตรวจร่างกาย
แล้วก็ต้องตรวจด้วยการกดที่ช่องท้อง
แต่ถูกผู้ป่วยต่อว่านะคะว่าเจ็บหน้าอกอยู่ทำไมถึงมากดท้อง
หลังจากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงผู้ป่วยก็ฟาดเข้าที่ก้านคอทันที
ก็เลยมีอาการฟกช้ำที่ต้นคอค่ะ
ด้านของแพทยศภาก็ออกแถลงการผ่านทวิตเตอร์
มีความเห็นนะคะว่าเรื่องนี้ถือเป็นการคุกคาม
และดูหมินเกียรติแห่งวิชาชีพอย่างร้ายแรง
ทยศภาพร้อมให้การสนับสนุนให้เกิดความปลอดภัย
และปราศจากการคุกคามหรือความรุนแรงต่อการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ทุกรูปแบบ
และขอชื่นชมให้กำลังใจแพทย์ในความอดทนที่ไม่ได้ตอบโต้ต่อพฤติการดังกล่าวด้วยค่ะ
ฟังในฝั่งของคุณหมอไปแล้วคราวนี้มาฟังในฝั่งของคนไข้กันบ้าง
ก็คือคนที่ปรากฏในคลิปแล้วก็ยกขาขึ้นมาเตะก้านคอคุณหมอ
คนที่ทำร้ายนายแพทย์นะครับก็บอกว่าตัวเองไม่พอใจที่ถูกคุณหมอสักถามโดยละเอียด
แล้วก็คุณหมอเนี่ยมากดบริเวณลิ้นปี่เมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่ากดบริเวณช่องท้อง

คนไข้บอกว่ากดบริเวณลิ้นปี่เนี่ยนะครับ
ประกอบกับเห็นว่าคุณหมอพูดจาไม่ค่อยสุภาพด้วย
แสดงอาการก้าวร้าวทำตัวไม่เหมาะสมกับเป็นหมอ
ทำให้โมโหครับเลยตัดสินใจใช้เท้าเนี่ยฟาดไปที่บริเวณคอคุณหมอ
ในหนึ่งครั้งจากนั้นญาติก็นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพยาว
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาวันแม่แห่งชาติเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เพิกเฉยหลังจากมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
แต่เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

คนไข้บอกว่าตัวเองก็เสียหายเช่นเดียวกันเสีย ชื่อเสียงด้วยอืม
เพราะมีการเผยแพร่คลิปบนโซเชียลมีเดีย
ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยก็มาจากโรงพยาบาลแม่ใจ
ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยตัวคนไข้เองเตรียมดำเนินการตามกฎหมายแล้ว

รวมทั้งจะยื่นหนังสือถึงนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเพื่อขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ

ตำรวจภูทรแม่ใจออกหมายเรียกนายสุรเกียรตินะครับ
มารับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติการตามหน้าที่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ